แฟนกีฬาพลาดไม่ได้นะครับไทยรัฐทีวีของเราครับ
จะทำการถ่ายทอดสดมวยไทยอาชีพนะครับเป็นการแข่งขันในรูปแบบลีก
ครั้งแรกของประเทศไทยครับเพื่อเป็นการชิงเงินรางวัลรวมกว่า สี่ ล้านบาท
และแจกรถกระบะอีกสี่คันนะครับรายการนี้ครับ
หวังผลว่าจะผลักดันนักชกรุ่นใหญ่ให้ต่อยอดเปิดตลาดมวยไทยในต่างแดนนะครับ
ไปติดตามรายงานเรื่องนี้จากคุณเอกชุมพรหรือว่าคุณสุรพัฒน์จารุมณีครับ
นับเป็นโอกาสทองของมวยรุ่นใหญ่ที่มีโปรแกรมการแข่งขันไม่มากนักนะครับ
จะได้สร้างเงินสร้างรายได้ต่อยอดความสำเร็จ
จากสังเวียนมวยไทยลีกเพราะว่ามีรางวัลล่อใจนี่มากมายเหลือเกิน
แชมป์รับห้าแสนรถกระบะหนึ่งคันพาทัวร์ทั่วโลก
เว้นมาเฉพาะ สี่สิบ จอมฝีมือระดับพระกาฬ
แบ่งเป็นสี่รุ่น หกสิบเจ็ด เจ็ดสิบ เจ็ดสิบสองจุดห้า และ เจ็ดสิบเจ็ด กิโลกรัม
ใช้การแข่งขันแบบระบบลีกช่วงเดือนตุลาถึงมีนาคมปีหน้าครับ
จะเป็นแนวทางให้เยาวชนของเราที่ อายุยังน้อยแต่น้ำหนักเยอะ
หันมาเรียนมวยไทยแล้วก็เข้าเดินเข้าสู่ลีกนี้ได้
หรืออีกทางหนึ่งที่ใครเป็นนักมวยที่รุ่นเล็ก

พอถึง หกสิบ กิโล หกสิบห้า รุ่น feather ขึ้นไปก็เริ่มที่จะหยุดแล้ว
กลายเป็นคู่ซ้อมคู่ปั้มในค่ายต่างๆ
เพราะว่ารุ่นใหญ่มีรายการน้อยนะครับ
ก็ไม่ต้องหยุดครับชกต่อยต่อไปเลย
แล้วก็ไม่ต้องควบคุมน้ำหนักซิจนเกินไป
เมื่อน้ำหนักขึ้นมากขึ้นก็เดินเข้าสู่หลีกนี้ได้เลย
ก็เป็นทางเดินของนักมวยเป็นอนาคตของเขา
ที่จะสร้างรายได้ขึ้นตลอดได้ตลอดในชีวิตของเขาที่ต่อยมวย
เราถึงใช้สโลแกนว่าต่อยมวยก็รวยได้ ห้ามพลาดเลยนะครับมวยไทยลีกทางหน้าจอไทยรัฐทีวีเรามีนัดกับ